วัยรุ่นเจ็ดคนไปรุมทำร้ายชายพิการ

วันนี้ค่ะทนายความของฝ่ายครอบครัวผู้เสียชีวิตนั้น
บอกว่าเตรียมที่จะยื่นขอโอนคดี
ให้ตำรวจกองปราบรามเป็นผู้ที่สารต่อสำหรับคดีนี้
เพราะว่าไม่มั่นใจการทำงานของพนักงานสอบสวน
สนโชคชัยนั่นเองค่ะ
สำหรับความคืบหน้าการสอบสวนคดีที่กลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคน
รุมทำร้ายร่างกายนายสมเกียจศรีจันทร์
พ่อค้าขายขนมปังย่านโชคชัยสี่จนเสียชีวิต
ล่าสุดนายอนัญชัยชัยเดชทนายความของครอบครัวของนายสมเกียรติ
ได้มีการโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊คส่วนตัว

ไม่เห็นด้วยกับการที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
เรียกพยานรายหนึ่งมาสอบปากคำ
เนื่องจากพยานที่ถูกตำรวจออกหมายเรียก
มาพบกับตัวเองพร้อมเล่าถึงความเสียใจ
ความไม่สบายใจในการเป็นพยานในคดีดังกล่าว

นายอนัญชัยมองว่าการกระทำของพนักงานสอบสวนเหล่านี้
แสดงให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสในการทำคดี
โดยจากนี้คาดว่าจะนำเรื่องเข้าร้องเรียนที่กองบังคับการปราบปราม
พร้อมยื่นขอโอนคดีให้ไปอยู่ที่
ในความรับผิดชอบของกองบังคับการปราบปรามต่อไปค่ะ
ขณะที่พันธ์ตำรวจโทอลงกรสิริสงคราม
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
การคัดค้านผู้ที่จะมาเป็นพยานนั้นไม่สามารถทำได้
เนื่องจากการออกหมายเรียกมาสอบปากคำนั้น
พนักงานสอบสวนมีอำนาจที่พึงกระทำได้
ส่วนพยานจะให้การรู้เห็นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับบุคคล
ซึ่งหากให้การเท็จก็จะมีความผิดตามกฎหมาย
อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้สำนวนคดีได้ดำเนินการ

รอเพียงผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อเตรียมส่งฟ้องต่อไป